กันต่อที่นครปฐมนะคะไปดูรูปปั้นตาทองงิ้วราย
ยังคงมีสาธุชนไปกราบไหว้ขอพรแต่ทีนี้ตาทองนิ้วรายเปลี่ยนเสื้อต้อนรับสงกรานต์ค่ะ
ตาทองงิ้วรายในเวอร์ชันนี้ไม่เคยเห็นฮะ
เสื้อสีสันสดใสเลยนะคะ ครับ
ท่านยังอยู่ที่เดิมค่ะที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สาธุชนและนักเสี่ยงโชค
เขาก็ยังเดินทางไปกระจุกตัวอยู่ที่จุดนี้แหละค่ะ

เป็นดอกไม้สีสันสดใส

ใช่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทุกคนต้องไป

หยดน้ำตาเทียนรออยู่แล้ว

โอ้โหเป็นกระจุกขนาดนี้

จินตนาการยังไงดีถึงจะเห็นโอ้โห

ธุชนนะคะที่ไปกราบไหว้ขอพรชื่อว่าคุณธัญญาใจสุดรัฐค่ะ

บอกว่าชวนเพื่อนมากราบมาขอเลขเด็ด
จากตาทองนิ้วรายก็ดูหยดน้ำตาเทียนนี่แหละ

ถ้าใครตั้งใจดูข่าวที่แล้วนะ

เฮ้ยคุณชิสาคุณตั้งใจนี่นะ
คุณถึงได้รู้ว่ามันคล้ายคลึงกัน

อุ้ยตื่นเต้นอะ

คุณธัญญานี่บอกว่าสิ่งที่เจอในน้ำมนต์บอกไม่ได้
แต่ล้วงปิงปองน่ะเห็นกันไปแล้วนะ
เธอบอกว่าที่นี่มาที่นี่เป็นครั้งแรก
แต่รู้ว่าหลายคนมาแล้วได้ทั้งโชคเล็กโชคใหญ่

ส่วนแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ในวัดนะคะ
ต่างเขียนอะไรที่คุณควรจะซื้อค่ะ
ให้คุณดูแล้วกันว่าอะไรที่คุณควร
ไม่ใช่คำว่าควรสิมันไม่ดี

ใช่ไหม ชอบอันไหนก็เลือกแล้วกันเนอะ
ส่วนใหญ่ไอ้แนวทางที่เขียนเอาไว้

แต่ถามว่าไอ้ที่ใช่หรือไอ้ที่ข้างเคียง

ก็ลุ้นกันไปแล้วแต่ดวงจริง